ความสัมพันธ์ของไทยจีนเนี่ยถือว่าแน่นแฟ้นจริงๆอย่างยาวนานเลยนะคะ
ล่าสุดทางสถานทูตจีนเองได้แสดงความยินดีกับข้าราชการไทยค่ะ
ที่ได้เดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศจีน
โดยมีเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย
ร่วมเป็นเจ้าภาพและเป็นประธานในพิธีค่ะ
สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำราชอาณาจักรไทย
สภาวัฒนธรรมไทยจีนและส่งเสริมความสัมพันธ์

จัดกิจกรรมปฐมนิเทศหลักสูตรภาษาจีนกลาง
สำหรับข้าราชการครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้า
จำนวน สี่สิบห้า คน พร้อมทั้งจัดงานเลี้ยงส่ง
ก่อนที่จะเดินทางไปศึกษาภาษาจีนที่กรุงปักกิ่งเป็นเวลาหนึ่งปี
โดยมีนายหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย
ร่วมเป็นเจ้าภาพและเป็นประธานในพิธี
ณสถานเอกอัครราชทูตจีนถนนรัชดาภิเษกเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร
เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยกล่าวว่า
ขอแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งต่อสภาวัฒนธรรมไทยจีน
และส่งเสริมความสัมพันธ์และสถาบันพระปกเกล้า
ที่เป็นส่วนสำคัญในกิจการด้านมิตรภาพไทยจีนมาอย่างยาวนาน
และหวังว่านักศึกษาทุกคนจะนำสิ่งที่พบเห็นและเรียนรู้
ในประเทศจีนไปแบ่งปันกับผู้อื่นเป็นทูตแห่งมิตรภาพจีนไทย
และร่วมสนับสนุนการสร้างประชาคมจีนไทยต่อไปในอนาคต
ทางด้านพลตำรวจโทพิทักษ์จารุสมบัติ รองประธานสภาวัฒนธรรมไทยจีน
และส่งเสริมความสัมพันธ์กล่าวว่า นักศึกษาทั้งหมดรับราชการอยู่ในประเทศไทย
นับว่าโชคดีมากที่มีโอกาสไปศึกษาต่อที่ประเทศจีน
และขอขอบคุณทางสถานทูตจีนที่ให้ความสำคัญกับประเทศไทย สถาบันปกเกล้าเนี่ยเป็นผู้คัดเลือกนักศึกษาซึ่ง คัดเลือกนักศึกษาซึ่งเป็นข้าราชการเนี่ยไปอบรม เป็นเวลาหนึ่งปีที่จีนซึ่งการไปอบรมนั้นทาง รัฐบาลจีนเนี่ยออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดคนที่ไปเนี่ยนะได้เรียนรู้ภาษา
เป็นประโยชน์นะสำหรับประเทศไทยของเรา ในขณะที่ดรนิยมรัฐอมฤตค่ะที่ปรึกษาด้านการต่างประเทศสถาบันพระปกเกล้า
กล่าวว่าการศึกษาภาษาจีนในประเทศไทยช่วงที่ผ่านมามีความตื่นตัวเพิ่มขึ้นมาก
ซึ่งนับเป็นสิ่งสำคัญและเป็นเครื่องมือสำคัญให้ข้าราชการไทยมีโอกาสได้เรียนรู้
อันเป็นแนวทางในการกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศอย่างแน่นแฟ้นต่อไปค่ะ